อีกหนึ่งเรื่องแม่ทนไม่ไหวครับลูกชายเอ๊ะทำไมชอบเอะอะ
โวยวายทำร้ายร่างกายแม่ก็มีทำร้ายข้าวของในบ้านก็มี
แม่ก็เลยสุดจะทนแจ้งตำรวจมาจับลูกชายของตนเอง
เพราะเชื่อว่าเป็นพิษจากเรื่องของยาเสพติดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนของสิบแปดมกราคม
ตำรวจสพเมืองลำพูนเนี่ยได้รับแจ้งจากแม่คนหนึ่ง
ลูกชายเขาเนี่ยอายุสิบแปดปีนะฮะแม่ก็โทรศัพท์ไปแจ้งถูกลูกเนี่ย
ผู้จาจะข่มขู่จะทำร้ายร่างกายในห้องเช่าในพื้นที่ซอยสอง
บ้านศรีบุญยืนตำบลเหมืองหง่าอำเภอเมืองลำพูนนะครับ
ก็ทำให้ทางด้านของร้อยตำรวจเอกมณัฐแก้วมณีแสงนะฮะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าตู้ยามเมืองหงาเนี่ยพร้อมกับชุดสายตรวจเข้าไปที่บ้านหลังนี้
ก็ไปเจอแม่ลูกคู่นี้ไปถามซิเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
แม่ของเด็กคนนี้เป็นคนที่โทรแจ้งก็บอกว่าสาเหตุที่เธอโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
เพราะว่าลูกชายเนี่ยคุ้มครั่งคาดว่าน่าจะหลอนจากการเสพยาเสพติด
แล้วก็โวยวายอารวาสก่อนจะข่มขู่จะทำร้ายแม่
ยังไม่พอนะยังเอาของไปทุบทำลายข้าวของในบ้านเสียหายกันหมดเลยครับ
รับที่ผ่านมาเธอกับลูกเนี่ยพูดจาคือเธอถูกลูกของเธอเองนะ
ข่มขู่จะทำร้ายร่างกายบ่อย ซึ่งการแจ้งความครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรก
เพราะเคยโทรไปแจ้งแล้วหลายครั้งแล้วทุกครั้งตำรวจเข้าไประงับเหตุ
ก็กลายเป็นเอือมละอาของเพื่อนบ้านไปแล้วอะคือก็แจ้งบ่อยเพื่อนบ้านก็เอือม
คือแม่ลูกคู่นี้เอาแจ้งอีกแล้วลูกทะเลาะกับแม่อีกแล้วโวยวายอีกแล้วอะไรประมาณนี้
ไปฟังเสียงของคุณแม่คนนี้หน่อย
ก็สงสารอยู่นะฮะทีนี้แม่บอกว่าคุณตำรวจคะเอาลูกฉันไปบำบัดทีเถอะ
ไปรักษาที่สถานบำบัดให้หน่อยจะได้หายคุ้มครั่งแบบนี้คือแม่ทำไม่ไหวแล้ว
แม่ก็ทนมานานแล้วก็ความเป็นแม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเอาเป็นจดหมายแล้วกันช่วยหน่อย
ไม่รู้จะทำยังไงคือที่ผ่านมาแม่ก็พยายามพูดสั่งสอนแล้วนะ
แต่เวลาขาดสารเสพติดก็จะอารวาสเหมือนแบบลงแดง

เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวจะทำร้ายนะแบบนี้ฮะ
พร้อมขอให้ตำรวจนำกำลังไปกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่กันหน่อย
เพราะว่าแน่นอนลูกเนี่ยก็ต้องซื้อกับคนในพื้นที่ใช่ไหม
ก็อยากให้กวาดล้างกันหน่อยนะครับ

พบว่าเด็กคนนี้เยาวชนคนนี้อาการปกติแล้ว
ก่อนจะยอมรับตอบสั้นว่า
ทะเลาะกับแม่เนี่ยเขาได้เสพยาเข้าไป
แล้วก็อยากให้ตัวเองเข้าไปสู่การบำบัด
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะตั้งใจบำบัดแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
แม่ฟังแล้วก็สบายใจลูกชายก็พูดขึ้นมาแบบนี้
เมืองต้นตำรวจก็นำตัวเด็กคนนี้ไปตรวจหาสารเสพติด
ซึ่งก็จะมีการส่งตัวเข้าไปยังสถานบำบัดตามกระบวนการต่อไป
คืออย่างที่กฎหมายเขาออกมาบอกว่าถ้าคุณมีคนในครอบครัวติดยาเสพติด
สามารถแจ้งให้เอาไปบำบัดได้เขาไม่ใช่ผู้ต้องหาแต่เขาเป็นผู้ที่เสพยา
ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการไม่ต้องถูกขังคุกคือบำบัดได้หายแล้วก็ปกติได้
ถือว่าเป็นผู้ป่วย ที่ต้องได้รับการรักษา นะคะ ถูกต้อง เป็นผู้ป่วยเป็นผู้ป่วย ใช่ครับ
เป็นปัญหาครอบครัวคุณผู้ชมที่เกิดมาจากยาเสพติด